ผมจะพาไปที่ภาคใต้ไปทั่วไทยไปจังหวัดตรัง
เขาบอกว่างานใหญ่เจ้าบ่าวนักธุรกิจ
เขาบอกว่าขนช้างนะครับยี่สิบสามเชือกนะครับคุณผู้ชม

ขนช้างยี่สิบสามเชือกไปสู่ขอเจ้าสาว
โอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ผมว่าต้องติดตามชมแล้วครับนี่แหละครับภาพที่เห็นนะครับ
บรรยากาศที่คึกคักสนุกสนานกันอย่างมากนะครับ
สำหรับพิธีมงคลสมรสระหว่างที่จดทะเบียนบนหลังช้าง
ระหว่างนายมาโนธนุ่มใหญ่นุ่มใหม่นะครับ
เจ้าบ่าววัยสามสิบเอ็ดปีอาชีพธุรกิจส่วนตัว
กับนางสาวทิพย์วิมลดวงแก้วอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริการภาคพื้นของสายการบินแห่งหนึ่ง
โดยการจัดขึ้นนะครับงานครั้งนี้จัดขึ้นที่ตำบลบางดี
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเมื่อวานนี้นะครับ

กับเป็นงานช้างจริงเพราะฝ่ายเจ้าบ่าว
เดินทางมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้อง
และเพื่อนแบบไม่ธรรมดาเป็นการขี่ช้างมาพร้อมกับขบวนขันหมาก
สินสอดทองมั่นและเงินสดอีกห้าแสนบาท
เพื่อมาสู่ขอเจ้าสาวรวมทั้งจดทะเบียนบนหลังช้างนะครับ
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ
เพราะปากใต้นะครับถ้าเป็นทางสุรินทร์ก็จะเห็นบ่อยนะครับ
คบหาดูใจกันมานานหนึ่งปีครับ
ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันโดยเจ้าสาวประทับใจเจ้าเบ่า
ที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีและเสมอต้นเสมอไป
ส่วนเจ้าบ่าวก็ชอบที่เจ้าสาวอัธยาศัยดีและมีไลฟ์สไตล์คล้ายกัน
ขณะที่ทางด้านคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะคะ
คือคุณพ่อมนูลนุ่นใหญ่เนี่ย
ก็รู้จักคุ้นเคยกันดีกับคุณพ่อของเจ้าสาวค่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันในกลุ่มคนเลี้ยงช้างไง
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้ลูกของเรามาดองกันมารู้จักกันไว้
ทีนี้พอแนะนำลูกให้รู้จักกันแล้ว
ทั้งคู่ก็รักกันรักใครชอบพอกัน
จนกระทั่งลงเอยด้วยการแต่งงานครั้งนี้นะคะ
คุณพ่อเจ้าบ่าวบอกด้วยบอกว่า
พ่อเนี่ยนะตั้งใจจะยกช้างให้อีกสองเชือก
ก็คือพลายคำมุกอายุสิบห้าปี
ที่เจ้าเบ่าขี่นำขบวนขันหมากมา
แล้วก็อีกเชือกนึงคือพังสมบูรณ์อายุสามสิบปี
พ่อบอกว่าพ่อตั้งใจช้างสองเชือกนี้
เป็นการรับขวัญลูกสะพ้ายด้วย
ครับ ยินดีนะครับ